คุณผู้ชมครับจากการแถลงล่าสุดของตำรวจในคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
ตำรวจสอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้วเจ็ดสิบกว่าปากเกือบแปดสิบปากนะครับ
ขณะเดียวกันมีการตรวจสอบทบทวนหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดไปอีกหกสิบตัว
แล้วก็ไปได้มาอีกยี่สิบกว่าคลิป
มีการสอบพยานที่เป็นพยานบนเรือห้าคนในกลุ่มเพื่อนคุณแตงโมไปหลายรอบ
ทำให้พอจะเห็นภาพในคืนวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยคุณแตงโมในคืนวันนั้นในช่วงเวลาเกิดเหตุน่าจะยืนอยู่บริเวณหน้าเรือ
มีคุณปอตนุพัฒน์ที่เป็นเจ้าของเรือยืนอยู่ข้างหลัง
ลักษณะใช้มือดันหลังคุณแตงโมเอาไว้
จากนั้นคุณแตงโมเนี่ยเกิดปวดปัสสาวะก็เลยจะเดินไปยังท้ายเรือ
จุดหน้าเรือตรงนี้จะมีกระติกผู้จัดการส่วนตัวนั่งอยู่ด้วยนะครับ
คุณตังโมเดินผ่านไปแล้วไปถึงจุดแถวกลางเรือเป็นส่วนของคนขับเรือ
ซึ่งคุณโรเบิร์ตเป็นคนขับเรืออยู่
แล้วก็มีคุณจ๊อปที่นั่งอยู่ด้านหลังคุณโรเบิร์ต
พอไปถึงท้ายเรือจุดนั้นจะมีคุณแซนที่นอนอยู่เบาะท้ายเรือ
ลักษณะนอนดูดาวแล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วย

ตำรวจให้ข้อมูลนะครับบอกว่าตำรวจเนี่ยได้ตรวจสอบทางเทคนิคแล้ว
พบว่าขณะนั้นแซนมีการใช้โทรศัพท์มือถือ
ในการโต้ตอบพูดคุยกับเพื่อนผ่านสื่อโซเชียลจริง

ตำรวจบอกว่าคุณตังโมก็คือได้ลุกขึ้นมา
ตำรวจบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าช่วงนี้คุณแตงโม
น่าจะใช้มือทั้งสองเนี่ยกำลังผูกผ้าสีขาว
แล้วจังหวะนี้มันเกิดการลักษณะเรือกระตุก

มันสอดคล้องกับสิ่งที่แซนเนี่ยให้การกับตำรวจ
พลตรีอุดรบอกว่าแซนเนี่ยให้การว่าตอนนั้น
รู้สึกเหมือนกับเรือกระตุกจริง
ทำให้เกิดการเอียงตัว
แล้วคุณแตงโมเนี่ยมือได้หลุดจากขาของแซน
แล้วพลัดตกเรือเรือฝั่งซ้ายที่เป็นกาบเรือฝั่งซ้าย
เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยแซนบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที
ซึ่งก็เป็นไปได้ที่คุณแตงโมจะตกเรือที่บริเวณจุดดังกล่าว
เพราะสอดคล้องกับผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานที่เรือ
ที่พบว่ามีเส้นผมจำนวนหนึ่งที่ติดอยู่ที่บริเวณกาบเรือข้างซ้าย
แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือที่ใต้ท้องเรือ
เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากที่คุณตังโมตกเรือ
อาจถูกแรงน้ำเนี่ยดูดเข้าไปใต้ท้องเรือ

แล้วอาจจะทำให้ขาข้างขวาของคุณตังโมไปถูกใบพัดเรือ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่
ไปทำการจำลองเหตุการณ์การตกเรือของคุณแตงโม
ให้ไปจำลองเหตุการณ์ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
แล้วก็ยังต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ

เพื่อให้ตรวจสอบให้ชัดเจนว่าบาดแผลบนร่างกายของคุณแตงโมเนี่ย
มันเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังการเสียชีวิต